การพ่อค้าอายุสามสิบหกปีนะคะในพื้นที่อุดรธานีค่ะ
คว้าไม้ทุบหัวย่าสนิทเจ็บหนัก
หนักไม่พอมาเสียชีวิตในเวลาต่อมา
นี่เป็นเหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัว
เจ้าตัวสารภาพว่าถูกล้อว่าเป็นลูกแง่
นั่นสิ ถูกล้อเลียน ถูกล้อบ่อยเลย ฟางเส้นสุดท้ายเกิดขึ้นแบบนี้
ก็เลยฉุนหนักเลยนะคะคว้าไม้มาตีญาติเนี่ยนะคะ
นายอารมณ์ศรีเสนาอายุสามสิบหกปี
ถูกตำรวจภูทรกุมภาวะปีอุดรธานี
ควบคุมตัวมาสอบปากคำเย็นเมื่อวานนี้
หลังทำร้ายร่างกายนายอภิวัตวงสุริยะ
อายุสี่สิบสี่ปีเป็นญาติกันนี่แหละบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ซึ่งตอนนี้นายอภิวัฒน์คือตอนแรกนายอภิวัฒน์ นำตัวเข้าไปรักษาที่ห้องฉุกเฉิน

ซึ่งจากการชันสูตรศพพบว่าที่ท้ายทอยถูกทุบด้วยของแข็ง
จากการสอบสวนนายอารมณ์รับสารภาพว่า
ใช้ท่อนไม้หนึ่งเมตรทุบหัวผู้ตายจริง

อกจากนี้เล่าเพิ่มเติมบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยนะ
มีอาชีพเป็นพ่อค้ารถพุ่มพวง
เร่ขายอาหารสดตามหมู่บ้าน
ดื่มเหล้าเป็นประจำเลยทำให้แม่ไม่พอใจ

ส่วนผู้ตายมีอาชีพรับจ้างทั่วไป
เคยมีเรื่องทะเลาวิวาสกันมาสามครั้ง
และครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นเมื่อปีก่อนนะคะ
ซึ่งเขาก็ถูกผู้ตายใช้ไม้ตีจนหัวแตกเลยนะเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
แต่เขากับแม่ไม่เอาเรื่องเพราะเห็นว่าเป็นญาติกัน

พูดล้อเลียนหลายคำด้วยกันนะคะ
ว่าจะเป็นพ่อค้าผักเน่าไอ้ลูกแง่มั่ง
คือล้อแบบนี้เป็นประจำเลย
กระทั่งก่อนเกิดเหตุนายอารมณ์กำลังตัดท่อนไม้
ทำเป็นฟืนช่วยยายอยู่ข้างบ้าน
นายอภิวัตซึ่งมีศักดิ์เป็นน้าเนี่ยอยู่ในอาการมืนเมาค่ะ
เดินเข้ามาแล้วก็มาล้อเลียน
นอกจากล้อเลียนยังไม่พอนะท้าชกต่อยกันด้วยโดยพูดว่า
ไอ้พ่อค้าหนักผักเน่าขออภัยนะคะ
มึงอ้อนอะไรไอ้ลูกแง่โตป่านนี้ยังไม่มีเมีย
อาศัยกินอยู่กับแม่พูดแบบนี้โอ้โห
ฟางเส้นสุดท้ายค่ะโกรธสุดขีดนะคะ
โมโหมากคว้าท่อนไม้วิ่งไล่ตี
นายอภิวัตรล้มลงจากนั้นเขาก็ตัดสินใจตีซ้ำ
จนเห็นว่านายอภิวัตซึ่งเป็นน้าเนี่ยแน่นิ่งไป
ก่อนจะมีญาติมาพบเห็นรีบนำตัวน้าส่งโรงพยาบาล

ตำรวจควบคุมตัวนายอารมณ์ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ส่งตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ